อีกหนึ่งเหตุการณ์หนุ่มกัมพูชาเขาก็ไม่สบายนะฮะ
เขาก็ไปหาหมอได้ยาแก้ปวดมาทาน

คนร้ายใช้โอกาสนั้นเข้าไปในห้องพักไป
หรือคนข้าวของเอาไปหมดทุกอย่างเกลี้ยงห้องเลยครับ

พระครินาซอยแล้วก็นางสาววันธิดานะครับก็เป็นสองสามีภรรยาชาวกัมพูชาก่อนเนี่ยฮะไปยืนชี้จุดต่างๆภายในห้องเช่าเลขที่หนึ่งร้อยสิบสามทับสิบเอ็ดตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
หลังถูกคนร้ายย่องเข้าไปขโมยกระเป๋าสะพายข้างในกระเป๋าก็มีทองคำหนักสองบาทเงินสดหนึ่งร้อยหกสิบบาท
พาสปอร์ตไปอนุญาตทำงานบัตรประจำตัวประชาชนหายทั้งหมด
ออกไปนอนที่เปรย์ที่หน้าห้องเช่านะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายหลับไปไม่รู้สึกตัว
ช่วงเย็นภรรยากลับมาจากทำงานพบว่าอ้าวทำไมประตูห้องมันเปิดอยู่
เข้าไปดูเนี่ยโอ้โหข้าวของถูกมรื้อค้นทรัพย์สินหายไปหมดเลยนะฮะ
ตำรวจก็คาดว่าคนร้ายน่าจะมาคนเดียวอาศัยจังหวัดที่นายพักครินาเนี่ย
นอนหลับลึกอยู่หน้าห้องด้วยยาแก้ปวดก็เข้าไปรื้อค้น
ขโมยทรัพย์สินออกไปหมดอย่างใจเย็นแบบนี้นะครับ